และวันนี้ครับคุณผู้ชมต่อเนื่องกัน

หลายคนเจอกับคำว่ากับดักหนี้ครับ
หนี้บัตรเครดิตหนี้สารพัดต่างๆมากมาย

เขาก็ได้มีการร่วมกันในการที่จะผุดโครงการ

บริหารจัดการหนี้บริหารจัดการเงิน
ปลดล็อกตัวเองจากความเป็นลูกหนี้

กับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

เป็นหนึ่งคนที่มีหนี้อยู่เหมือนกัน

โครงการนี้เนี่ยก็คือเอ่อธนาคาร

ซึ่งก็คือเป็นสมาชิกก็คือธนาคารไทยทั้งหมด

จริง ๆ แล้วทุกวันนี้ปัญหาของของของประเทศ
ก็คือปัญหาของคนที่มีหนี้เยอะ

การกระตุ้นการบริโภคมันเกิดได้ยาก
เนื่องจากว่าเราถ้าเราจำกันได้ว่า

จะดีได้ต้องมีการบริโภคของภาคประชาชนด้วย อ่า
ซึ่งถ้าจะบริโภคได้คือมันก็ต้องกล้าใช้เงินเงิน

ถ้ามีหนี้ก็จะกลัวที่จะใช้เงิน

สงกรานต์ปีนี้ทุกคนก็กังวลว่า
คนเป็นหนี้เยอะอาจจะไม่ได้ใช้เงินมาก

อันนี้ก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจมันไม่เติบโตได้

คุณบัวขาวเนี่ยก็เหมือนเป็นนักมวย ซึ่งกำลังจะมาสอนให้พวกเราตั้งการ์ดอาๆ
กะที่จะต่อสู้กับหนี้อ๋อคือเหมือนกับเอาคอนเซ็ปต์ของการจะเป็นนักมวย
ก่อนจะขึ้นสังเวียนชก ใช่ต้องเตรียมตัวทุกอย่าง
ใช่ต้องเตรียมตัวทุกอย่างก่อนที่จะขึ้นชกได้แล้วงั้นเราต้องมีการตั้งการ์ด
ต้องมีการป้องกัน ต้องมีการเตรียมตัวเพื่อจะไม่เป็นหนี้ เออเออ
ถ้าเตรียมตัวตั้งแต่ขั้นแรกเลย คือ warm up ใช่
ใช่ถูกต้องเริ่มจากwarm up เลยนี่ถ้าเราจะเห็นนะครับ ทำยังไงครับ
เริ่มเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ย ก็คือเราเข้าไปเรื่องของ trainee เลยครับ
เขาเขียนว่าเขต trainee เนี่ยอย่างแรก warm up คือต้องตอบตัวเองก่อนว่า
เราพอเข้าไปสตาร์ทปุ๊บเนี่ยเราถาม ตัวเองว่า ฮะ

เราเนี่ยมีการผ่อนชำระไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนเปล่า
ชำระไม่เกิน๔๐ของรายได้ต่อเดือน
ต้องคิดก่อนแล้วนะ ตอนนี้เรามีรายทุนเรามีรายได้สักหมื่นนึง
เราต้องห้ามมีอะไรที่เป็นภาระผ่อนเกิน สี่พัน บาท

ถ้าเกินเนี่ยถือว่าเหนื่อยแล้ว
คือห้ามมีหนี้เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน
ใช่ คือถ้าอย่าอย่าใช้ว่าหนี้ใช้คำว่าผ่อนชำระ ถูกไหมฮะ

ภาระผ่อนชำระถามว่าและภาระผ่อนชำระเหล่านี้มันเกิดจากอะไรครับ
นี่เกิดจากการต้องเริ่ม warm up ตัวเองก่อน

กระเป๋าลดราคารองเท้าลดรา คา อ่า อ่า

พอมีบัตรเครดิตปุ๊บรูดเลย

วันรุ่งขึ้นเดินผ่านอยากซื้ออีกไหมฮะ ยังยังเฉยมันมันความ ก็ยัง
ความต้องการ มันน้อยลงกว่าวันแรก อาจจะน้อยลงกว่า อ่า

ครับเขามีเขามี wording ง่ายๆ กินหรูบ้าง ไม่หรูบ้าง ไม่เป็นไรแต่หยุดอืม
ดราม่าเรื่องการเงิน อ่าอันนี้ฟังแล้วดูแปลกๆด ราม่าเรื่องการเงินตอนนี้ฮิตใช่ไหมคำว่าดราม่า อา

ไม่ได้มีเงินเยอะพอแต่อยากแบบ
โอ้โหวันนี้อยากกินหรูๆอยากกินโรงแรม
ถามว่าจำเป็นไหมหรือแบบอยู่กับเพื่อน
เพื่อนมีสตางค์แต่เราไม่มีเ พื่อนไปกินหรูๆเราบอกเราต้องไปด้วย อืม
อย่างเงี้ยไม่เป็นไรยอมรับเถอะว่าเรามีแค่นี้ก็ทานเท่านี้

ใช่ อย่าดราม่าว่าฉันมีตังค์ อ่าคือ อืม
คือเข้าใจตัวเองให้มากที่สุดนะครับ
อีกอันหนึ่งหล่อเข้มแสนดี และมีบัตรเครดิตเท่าที่จ่ายไหว

วันนี้บัตรใบหนึ่งเนี่ยวงเงินเท่าไหร่
สมมติวงเงินสัก หมื่น หรือ หมื่นห้าพันครับ
เรามี สาม บัตรเราใช้ได้เท่าไหร่
สี่หมื่นห้าพัน เกินไหมเกินถ้าเกินนั้นมีบัตรเดียวพอ อืมอืมอืม
อ่านี่นี่นี่อันนี้ นะครับอยากเที่ยวเมืองนอกแต่ไม่มีงบ ครับ
งั้นเที่ยวเมืองไทยให้ครบก็ได้
คือไม่ต้องไปถึงขั้นเที่ยวต่างประเทศ
เที่ยวเมืองไทยดีกว่า เอ่อถ้าเราคิดว่าเรามีเราเรามีงบน้อย เอ่อ ครับ อ่า
ตั้งสติก่อนช็อปอ่านี่มีภาษาอังกฤษเข้ามาด้วย
ตั้งสติก่อนช็อป stop ของไม่จำเป็น
อ่า อันนี้ฝากไว้นี้อ่า ใช่ไหม อันนี้ต้อง มีสติ
ไม่งั้นแล้วเรา จะหลงแบบลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ โอ้โห เดินเข้าร้านเลยนะ ใช่ ใช่

แล้วพอเข้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วโดนทั้งนั้น
โดนทั้งนั้นนะครับ อันนั้นเนี่ยก็บอกให้ตั้งสติไว้
ถามว่าเราจำเป็นหรือเราต้องการ

เช่นสมมุติวันนี้เสื้อผ้าไม่มีแล้วจำเป็นต้องใช้

แต่ถ้าเราว่าเราก็มีอยู่แล้วแต่เราอยากได้ ต้องการอืม
อยากจะได้มาใหม่ อันนี้ต้องคิดดี

แล้วก็เรื่องของเหตุฉุกเฉินอันนึงฝาก ไว้นะครับ ครับ

ต้องมีเงินเก็บเนี่ยให้ได้ หก เท่าของรายจ่ายในแต่ละเดือน
เวลาที่สมมติว่าอยู่ๆเราเกิดฉุกเฉินมาไม่ สบายครับ

เราไม่ต้องเป็นหนี้ก็คือเราเอาเงินที่เราเก็บเนี่ย
เอามารักษาตัวแล้วก็ใช้จ่ายประจำเดือนได้

ใช่ ใช่ นะครับ เช่น สมมติว่าเราใช้จ่ายเดือนหนึ่งประมาณเผื่อเหตุ ร้ายหรือ เหตุฉุกเฉินเกิด ขึ้น
เราก็เก็บสักถ้าต้องมีเงินเก็บควรจะมีเงินเก็บสัก สี่หมื่น

ใช่ ใช่นะครับให้มีเอาไว้แล้วกัน ให้มีเอาไว้

แต่ขอให้รู้จักออมนะครับ

ตอนนี้เริ่มเข้าสังเวียนแล้ว อ่า อ่าอ่า
ตอนนี้ก็ต้องเริ่มมาตั้งการ์ดกันแล้ว นะครับ ครับ
ตั้งการ์ดก็คือเริ่มที่จะต้องหยิบบัตรเครดิตมาใช้

แบบเป็นมิตรก็คือหนึ่งเราต้องหยิบมันมาใช้เป็นประโยชน์
เช่น เราจำเป็นต้องไปที่ไหนที่มันต้องซื้อของแล้วพกเงินไปเยอะ
อย่าพกเงินใช้บัตรเครดิตพก อืม
จำเป็นที่จะต้องซื้อของแล้วมีส่วนลดใช้บัตร

แหมมีที่ไหนใช้จ่ายเงินแล้วก็ได้แต้มด้วย

นะอันนี้คิดให้มันเป็นประโยชน์แต่อย่าใช้เกิน

ใช้เสร็จปุ๊บจ่ายขั้นต่ำ ไม่ยอมไม่

ต่อไปก็คือเรื่องของปัญหาในเรื่องของการใช้จ่ายเกินตัว

ลดบัตรเครดิตไอ้ที่ไม่จำเป็นออกซะ

ยังเป็นคำแนะนำได้เพิ่มเติมอีก ได้โอเค

คิดครับ คิดก่อนที่จะใช้ อืม
ตรวจตรวจสอบว่าเราใช้ไปแล้วเท่าไหร่
เตรียมเตรียมที่จะต้องจ่ายตังค์

จำว่าเราต้องจ่ายชำระหนี้วันไหน อืม
สุดท้ายจดจดเลยว่าฉัน
จ่ายหรือยัง เออแล้วฉันต้องเตรียมเงินจ่ายไหม อืม
จดว่าฉันจะต้องจ่ายวันนี้แล้วนะ
อย่าลืมแล้วฉันมีหนี้เกิน

สมาชิกของโครงการนี้ด้วยนำสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับ